ที่จะเปิดตัวในวันแข่งขันวันที่สองมิถุนายนนี้ครับ

ตอนนี้ก็กลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยได้เกือบสัปดาห์แล้วครับ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร
ในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ในช่วงของการพักเบรก
เพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติญี่ปุ่นเตรียมตัวไปแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ครับ
ซิเจก็พูดถึงเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนนะครับว่า
ซึ่งตัวเขาพร้อมที่จะเล่นเต็มที่ทุกนัดให้ในนามทีมชาตินะครับ
มาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานแทนรุ่นที่หนึ่งนะครับ
เรื่องนี้เมซิเจก็เปิดเผยว่าได้ติดตามน้องมิวนิก
โอนิกิริครับ เอาล่ะ ฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาเริ่มเข้าช่วงของการแข่งขันเนี่ย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ